แม่เขาบอกว่ารูปร่างทรงอย่างนี้เป็นกระเทยก็ลำบากนะลูก

ก็เลยอยากให้ฉันเป็นผู้ชาย

แมนๆก็เลยแม่ให้ตังมา

ครับเฉยๆ ครับ
เออ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อึดอัดอะ หนูอยากเป็นกระเทย ไปเถอะไป

ไปเป็นกระเทยทิฟฟานี่เลย

นี่ลูกเทนนิส

หุ่นจะดีเหมือนนาดาวน่ะ นี่ อุ้ย นี่

นี่บานี่บานี่ลูกแบตนี่ นี่

เรียกง่ายๆคือลูกแบต อ่า

แต่อันเนี้ยเป็นลูกเทนนิสสามลูกราคาถูกมาก

แม่

ถ้าเป็นสายกีฬาข้อนี้น่าจะหวานกรอบสำหรับคุณ

ที่ผมชอบแล้วก็ถนัดนะคือเนี่ย

ค่ะ สามเล่นแรกๆจะเหนียวหน่อย

คุณต้องเลือกแล้วค่ะ ครับ

จริงผมก็แกล้งดูๆนานๆไปงั้นแหละฮะ

ใจจริงอะ คือไม่รู้ครับ
อ่าคุณคะ

ค่ะ เพราะฉะนั้นเลือกเลยดีไหม

ผมเลือกเลย ดีหรือเปล่า
ลังเลลังเลนะครับเกิดการลังเลขึ้นมา สุ่มเลยแล้วกันครับ สุ่มสุ่มคือการเลือกครับ มัน สุ่มไก่ว่า ค่ะ

ลูกเทนนิสค่ะลูกเทนนิสสามลูกนี้
ที่คุณอ๊อฟไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่

ท่าไหร่ครับ ร้อยสิบบาทเออ

ก่อนชื่นใจ ก็โอเค ร้อยสิบ

ลูกขนไก่แพ็คสามชิ้นสองแพ็ค

แพงกว่าไหม แพงกว่าไหมเฮ้ย แพง กว่าอีกด้วย ร้อย ห้าสิบแปดบาท บอกแล้วมันอย่า

เอาล่ะคุณอ๊อฟคะ

ราคาจะต้องถูกกว่า

มีไมค์ครับไมค์รายการนะครับ

คุณคะ ระวังกล้วยเล็บมือนางคุณด้วยค่ะ
ที่หน่อยดิฉันคะ อ๋อกล้วยหอมนะคะ และ บ้านี่กล้วยหอม
ลูกปิงปองจะต้องถูกกว่าหนึ่งร้อยสิบบาท

ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าไหมถูกกว่าถูกกว่า ห้าหมื่

กลายเป็นอันนี้ถูกกว่า ลูกเทนนิสถูกสุดเลยอะ จริงปะ
ลูกปิงปองเหมือนกัน ปกติกีฬาเทนนิสน่าจะเป็นกีฬาไฮโซ นั่นน่ะดิก็มันลูกเล็กไง
นะน่าจะเป็นกีฬาแบบแพงสุด ไม้เขาก็แพงไม่ นั่นน่ะสิ
รู้เลยว่าลูกเขาเท่าไหร่ ไม่ไอเนี้ยก็
น่าแพงเนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่ แพงเว้ย แต่เป็นที่ยี่ห้อนะคะ
บางยี่ห้ออาจจะมีราคาที่สูงกว่านี้หรือบางยี่
ห้ออาจจะมีราคาที่ต่ำกว่านี้ ค่ะ แต่ว่าวันนี้เราเลือกยี่ห้อนี้นะคะ อ่าถูกต้องครับ บัตเตอร์ไฟนี่มัน
บัตเตอร์ไฟนี่ยี่ห้อนี้คือลูกปิงปองคือ แต่เป็นราคา ของดี
ณวันที่ถ่ายทำเป็นราคาไม่รวมโปรโมชั่นและเป๊กอยากจะบอกคุณ

ว่ากลับบ้านมือเปล่าค่ะคุณออฟ
รู้สึกยังไงบ้างกับเงินห้าหมื่นที่ต้องสูญเสียไปกับลูกปิงปอง
ก็เดี๋ยวกลับบ้านไปจะไปตีปิงปองให้ให้ให้ให้หายเลย
ผมว่าถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วก็จำไว้เลยว่าจริง ๆ แล้ว

เหมือนกันเอาล่ะสนุกกันมากพอแล้วค่ะ

พี่ตีที่มาเป็นผู้ช่วยนะคะต้องบอกเลยค่ะว่า

แม้จะกลับบ้านมือเปล่าแต่ก็ยังร่าเริง
สมกับฉายากระรอกน้อยจริงนะครับคุณอ๊อฟแหม
สัปดาห์หน้าใครจะเข้ามาท้าดวนราคากับเราอีกห้ามพลาด
แต่ตอนนี้ได้เวลาของคุณผู้ชมทางบ้านกันแล้ว
เข้ามาตอบคำถามกันเยอะนะครับ
รู้บ้างว่าเมนูอาหารจากร้านดังเยาวราชสามเมนูนี้
เมนูไหนราคาถูกที่สุด
ก๋วยจับร้านก๋วยจับนายเอ็กซ์
ซุกกี้แห้งหมูร้านครัวพรละมัย สาม.
แกงกะหรี่หมูร้านแกงกะหรี่นายโย
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้
แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

ขอขวด ดูดูกอเอ๋ย ขอไข่ ของใคร กอไก่
ขอขวด น่ะ ของเรา นั่นไง

ออ่าง ฮอนกฮูก ตาโต ตาบอด แล้วเขาไปเรียนที่ไหนมา